ก็ไปดูเรื่องราวของมงคลยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ

น้องชมพู่คุณกำลาทศกัยนะครับ

ก็ พาน้องมาวินลูกชายวัยสิบเอ็ดเดือนนะครับ

ลูกชายนะเหมือนพ่อนะ เหมือนมาก เหมือนมาก เหมือนมาก แล้ว

ก็คือเขาบอกว่าสามีเป็นคนไม่เคยย่อท้อ
แล้วก็พยายามทำอย่างเต็มที่
ทุกครั้งนะครับเพื่อประเทศชาติครับ

เขารักประเทศไทยเขาจะทำเพื่อประเทศไทย

ก็อยากให้เขาตั้งใจแล้วก็สู้ต่อไป
น้องชมพู่ยืนอยู่กับคุณมงคลเหรอ?

ใส่หน้ากากคุณพ่อมาเลยเหมือนเป๊ะเลยนะครับ

เรื่องราวของเกมหน่อยนะครับ
วิรวรรณรายวัชกุญสือทีมชาติไทย
ก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าภูมิใจกับผลงานของทุกคน
แล้วก็เสียดายมากที่ไม่สามารถ
สร้างประติศาสตร์ในการชนะได้นะครับ

ว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพมากครับ ส่วนประเด็นที่เปลี่ยนตัวช้านะครับ
แต่ช่วงท้ายดันไปพลาดเสียประตูก่อนตรงจุดนี้นะครับ
ภาพที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะแก้ไขพัฒนากันต่อไปนะครับครับ
ในโลกโซเชียลมีเดียครับดูกันหน่อยครับการชื่นชมจ่าเย็นมงคลทศกรัยนะครับ
โดยเฉพาะธนาชนะบุตรครับ กองหน้าจากการท่าเรืออดีตเพื่อนร่วมทีมชาติ
พร้อมกับข้อความว่าของเขาดีจริงจ่ายเย็น

เมื่อวานครับถูกจับไปเล่นริมเส้นนะครับ
ซึ่งจินเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดนะครับจากการเล่นในสโมสร
เกมนี้เขาเล่นผิดพลาดหลายครั้งแต่ยืนยันว่าทำเต็มที่แล้วจริงครับ

เจี๊ยบเรียบด่วนนะครับก็ไม่พลาดกับการสร้างสีสันนี่ครับ
ใส่วิกผมฟูแบบนี้ไปที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เพราะว่าคนนี้เรารู้กันอยู่ถ้าใครตามโซเชียลมีเดีย
เชียร์ใครชีวิตคนนั้นพังหมดนะครับ ก็

ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวเอาให้โอมาดูรามาเนี่ย

นำหนึ่งศูนย์แต่สุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะเก็บสามคะแนนได้ในเกมนี้นะครับ